เขายังไม่ได้ส่งสัญญาณเลยนะคะว่าจะมีการปรับคณะรัฐมนตรีในวันใด
แต่ว่าในวันพรุ่งนี้จะมีการเสนอในที่ประชุมรักษาการ
เพื่อที่จะเลื่อนวันประชุมใหญ่เลือกหัวหน้าพรรคคนใหม่ให้เร็วยิ่งขึ้นนะคะ
ติดตามประเด็นนี้พร้อมกับประเด็นอื่นๆทางการเมืองกันค่ะ ต้องติดตามดูว่าความพยายามที่จะขอให้เลื่อนวันประชุมใหญ่เพื่อเลือกกรรมการบริหารพรรคชุดใหม่เพื่อให้พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณมาเป็นหัวหน้าพรรคแทนนายอุตตมะ
จะเป็นไปตามที่นายภัยบูลนิติตะวัน
รักษาการรองหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐระบุไว้หรือไม่
หลังเจ้าตัวบอกว่าได้หารือกับรักษาการกรรมการ
บริหารพักส่วนหนึ่งแล้วมีความเห็นตรงกัน

จากเดิมที่กำหนดไว้ สาม กรกฎาคม
มาเป็นวันเสาร์ที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน
เพื่อไม่ให้ตรงกับวันที่สภาผู้แทนราษดร
พิจารณางบประมาณรายจ่ายประจำปี สอง

นายกจะได้เดินหน้าบริหารประเทศต่อไปอย่างราบรื่น

จะเหมือนเราพยายามที่จะจัดการเรื่องนี้ให้ให้เสร็จไป
เพื่อบีบบังคับให้มีการปรับคะแนน ตอนแรกผมก็งง

ก็อย่างที่เรียนไว้ว่า

เป็นวันที่เราคาดไว้แล้ว

ตอนนั้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราจะจัดวันที่สาม
แต่ในเมื่อมีเหตุการประชุมขึ้น

คือทำอะไรผมคิดว่า
ถ้ามี เรื่องที่ต้องดำเนินการอยู่แล้ว
ถ้าสามารถดำเนินการได้ให้เร็วนะฮะ

ผมว่าก็เป็นแนวทางที่ควรจะทำ

นายประพัทธโพธสุทนยืนยันนายกรัฐมนตรี

พร้อมย้ำพักชาติไทยพัฒนาเป็นพักเล็ก
ไม่มีปัญหาวุ่นวายที่ผ่านมารัฐมนตรีทุกคน
พยายามทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดอยู่แล้ว

ผู้ร่วมก่อตั้งพักรวมพลังประชาชาติไทย

หม่อมราชวงศ์จตุมงคลโสนกุลได้อย่างมีประสิทธิภาพ
เนื่องจากเป็นมันสมองคนสำคัญของพรรค
และหัวหน้าคณะทำงานยกร่างพระราชบัญญัติประกันสังคม

ให้เกิดประโยชน์ต่อประชาชนมากขึ้น
พร้อมปฏิเสธส่วนตัวไม่ได้ทะเลาะเบาะแว้งกับใคร
การลาออกของหม่อมราชวงศ์จตุมงคล
ก็เป็นการตัดสินใจของเจ้าตัวเอง
ปิดท้ายที่สองสสพรรคก้าวไกล
นายนัชชาบุญชัยอินสวัสดิ์และนายธีรชัยพันธุมาศ

ที่รับคำร้องวินิจฉัยคุณสมบัติรัฐมนตรี

โดยยืนยันจะติดตามการวินิจฉัยอย่างใกล้ชิด
พร้อมตั้งคำถามถึงเหตุผลที่ไม่สั่งให้ยุติปฏิบัติหน้าที่
เพื่อนำไปศึกษาเปรียบเทียบกับกรณีอื่นๆในลักษณะเดียวกัน
ยืนยันไม่ได้คิดจะโต้แย้งแค่อยากทราบเหตุผล
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน